ไทยรัฐนิวโชว์ช่วงนี้ติดตามกันต่อเรื่องของการปล้นปืนนะคะ
โดยผู้ต้องหาชาวจีนค่ะซึ่งตำรวจได้นำตัวสามผู้ต้องหาชาวจีนที่ร่วมกัน
พยายามที่จะปล้นปืนในร้านปืนย่านวังบูรพาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพในวันนี้นะคะ
โดยทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติตอนนี้ยังไม่ปักใจเชื่อว่าคนร้ายชาวจีนนั้นจะมีเพียงแค่ห้าคน
เพราะจากการไปสอบถามของทางด้านของหัวหน้าทีมพบว่าน่าจะมีผู้ที่บงการอยู่เบื้องหลังอีกค่ะ
พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเดินทางเข้าสอบปากคำนายเจิ้งหยาง
หนึ่งในผู้ต้องหาร่วมกันปล้นร้านปืนอินเตอร์อาร์มย่านวังบุรพา
ซึ่งถูกตำรวจท่องเที่ยวควบคุมตัวได้ที่จังหวัดนครสวรรค์
ใช้เวลาในการสอบปากคำประมาณสามชั่วโมง
จากนั้นได้ควบคุมตัวไปชี้จุดทิ้งวิทยุสื่อสารที่คลองพดุงกรุงเกษม
ใกล้กับสถานีรถไฟหัวลำโพง พลตำรวจเอกจากทิพย์เปิดเผยว่าการควบคุมตัวในเจิ้งหยาง
มาสอบปากคำยังไม่ใช่เป็นการปิดคดีเพราะเชื่อว่ายังมีผู้ให้การสนับสนุน
ขบวนการดังกล่าวพร้อมยืนยันว่าการก่อเหตุของกลุ่มผู้ต้องหาชาวจีนกลุ่มนี้
ไม่ใช่ขบวนการก่อการร้ายไม่ได้เกี่ยวข้องกับขบวนการก่อเหตุของชาวอุยเกอร์
โดยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแสดงความมั่นใจในพยานหลักฐานทั้งหมด
ว่าจะสามารถดำเนินคดีกับผู้ต้องหาได้ นอกจากนี้ยังมีคำสั่งให้ตำรวจน้ำดำเนินการค้นหาพยานหลักฐาน
โดยเฉพาะวิทยุสื่อสารที่ผู้ต้องหาโยนทิ้งในคลองพดุงกรุงเกษมด้วย ด้านพลตำรวจโทสานิตมหาถาวรรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
ควบคุมตัวในหมาเก่งชาวมองโกเลียสัญชาติจีน และนายหวีคุนเผิง ชาวเฮหลงเจียงสัญชาติจีน
สองในห้าผู้ต้องหาที่ก่อเหตุปล้นร้านปืนไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่จุดเกิดเหตุ
จุดแรกอยู่บริเวณจุดจอดรถจักรยานยนต์อยู่ห่างจากร้านที่เกิดเหตุประมาณ ยี่สิบห้า เมตร
เป็นจุดที่ผู้ต้องหาจอดรถจักรยานยนต์รอรับคำสั่งจากนายเจิ้งหยาง
หนึ่งในผู้ต้องหาที่ถูกตำรวจท่องเที่ยวควบคุมตัวที่จังหวัดนครสวรรค์เมื่อคืนที่ผ่านมา
ส่วนจุดที่สองอยู่บริเวณหน้าร้านขายปืน ผู้ต้องหาทั้งสองคนได้เตรียมอาวุธมีดและปืน
ก่อนจะเข้าไปก่อเหตุภายในร้านแล้วให้เพื่อนอีกสองคนรออยู่บริเวณหน้าร้านเพื่อรอรับปืน
แต่ระหว่างนั้นได้เกิดการต่อสู้ภายในร้านผู้ต้องหาทั้งหมดจึงวิ่งหลบหนีไปขึ้นรถจักรยานยนต์
ซึ่งขณะนั้นตำรวจที่เห็นเหตุการณ์ได้ยิงปืนสกัดแล้วก็จับกลุ่มไว้ได้ค่ะ
ส่วนอีกสองคนนั้นยังคงหลบหนีไปและถูกตำรวจชุดสืบสวนยิงสกัดล้มลงบริเวณทางออกหนึ่งคน
ต่อมาจึงสามารถติดตามจับตัวผู้ก่อเหตุได้ทั้งหมด